ริมถนนราชพฤกษ์ เขตตลิ่งชันนะครับนี่เหตุการณ์เกิดขึ้นคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาตอนสามทุ่ม ที่ถอดเสื้อสี่คนนี้ทั้งมีดทั้งไม้นะครับ รุมทำร้าย นี่ทั้งพุ่งเข้าไปแทง
ผู้ชายเสื้อดำคนนั้นที่อยู่คนเดียว หลังจากที่แยกย้ายกันได้เหตุการณ์สงบลงพบว่าคนที่

เพราะว่าเขาไม่รู้จักคนที่มาเขาไม่ได้มีเรื่องกับคนที่มาทำร้ายเขาเลยนะครับ คุณไกด์ธนกรวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปคุยกับคนเจ็บนะครับ คนเจ็บนี่บอกว่าคนก่อเหตุชื่อนายอาทิตย์อินทวัน ชื่อเล่นชื่อกอล์ฟอายุ ยี่สิบแปด ปีเป็นคนงานแคมป์เดียวกัน ช่วงเกิดเหตุเนี่ยกอล์ฟเนี่ยเมานะแล้วเดินถือขวดเบียร์ปรีเข้ามาหาเขา
แล้วใช้ขวดเบียร์เนี่ยฟาดหัวเขาโชคดีที่หลบ
ทันแต่ก็โดนเหมือนกันนะฮะก็เลย

ประมาณนะครับอันนี้ก็เป็นพวกเพื่อนคนงานด้วยกันที่สักลายที่หลัง คนถือมีดชื่อนายนรงนะฮะ
ช่วยกอล์ฟรุมทำร้ายเขา ส่วนนี้คือธีรพัฒน์คนเจ็บ
จากนั้นตำรวจก็ไปจับกลุ่มตัวในกอล์ฟมาด

พัฒน์เขาก็เลยบอกว่าอย่างนี้ผมก็รู้สึกว่าผมจะไม่ได้
ความเป็นธรรม กลัวว่าจะ โดนทำร้ายอีกนะครับวันนี้ก็เลยไปร้องขอความเป็นธรรมขอ
ยังตำรวจท้องที่คือสอนอตลิ่งชันนะเพื่อจะพาคนเจ็บเนี่ยไปตามความคืบหน้าทางคดี ไม่ครับผมไม่เคยไปท้าทายเขาก่อนครับแล้วอีกอย่างผมก็ไม่เคยคุยกับเขาด้วย
คนก่อเหตุยังอยู่แคมป์คนงานเดียวกันเขาบอกเขาก็ไม่กล้ากลับไปอยู่นะฮะ

ไม่เคยคุยกันไม่เคยมีเรื่องด้วยเป็นแค่อยู่แคมป์เดียวกัน
ไม่รู้มาหาเรื่องเขาเพราะว่าเมาหรือว่าอะไรยังไงหรือผิดคนหรืออะไรยังไงนะครับ
พอได้ข้อมูลจากทางฝั่งของคนเจ็บนะฮะตำรวจก็ไปเรียกอีกสามคนนะครับ
ที่ร่วมก่อเหตุที่อยู่ในคลิปเนี่ย มาสอบปากคำที่โรงพัก
นี่ครับ ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปถามนะฮะถามนายนรงนะคนที่ถือมีดในคลิปนะ
เกี่ยวกับปมเหตุว่าเออไปทำร้ายเขาทำไมนรงบอกว่าเขาไม่ได้ทำร้ายนะครับ
เขาไม่ได้มีส่วนร่วมในการไปทำร้ายอะไรเขาแค่ไปห้ามนะฮะ
ส่วนนายสงบพ่อของในกอล์ฟเนี่ย บอกถึงสาเหตุที่ไปช่วยลูกชายรุมทำร้ายเขา
ก็เนื่องจากธีรพัฒน์เนี่ยมีเรื่องเขม่นกับกอล์ฟ ลูกชายของเขา
ซึ่งเป็นเหตุธรรมดาของวัยรุ่น พอกินเหล้าแล้วก็เลยทะเลาะวิวาทกัน
กินเหล้ากินเหล้า กินเหล้าแล้วเกิดอะไรขึ้น
มันก็คอมเมนต์กันธรรมดาแหละมันไม่มีอะไร

ไม่แล้วทำไมลูกเราถึงเอามีดไปแทงเขาเพราะอะไร

มันก็มีท้าทายกันนั่นแหละ วัยรุ่น

ไม่รู้เราไม่รู้ตอนนี้ อ่า
แต่ฝั่งนี้นี่พ่อไปช่วยเขาไปรุมเขาไง
ท่านผู้ชมครับตำรวจสอบปากคำผู้ก่อเหตุอีกสามคนนี้นะฮะ
แล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันทำร้ายร่างกาย
เดี๋ยวจะรอเรื่องของใบรับรองแพทย์นะครับ
ถ้าผลตรวจสอบผลการตรวจของแพทย์
พบว่ามีบาดแผลจากการรักษาตัวนานเกินกว่า ยี่สิบ วัน
ก็จะแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมกับคนที่ก่อเหตุนะครับ